พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดกันหน่อยค่ะพาไปที่ร้านนวดแผนโบราณ
ไปทำอะไรไม่ได้พาไปนวดนะคะเพราะว่าร้านเนี้ย
เขาเปิดไว้บังหน้าแล้วขายบริการเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ
เปิดร้านนวดแผนโบราณบังหน้าแต่พอคือเหมือนมีลูกค้าเข้าไปปุ๊บจะส
นอเสนอทันทีให้ซื้อบริการทางเพศ ดูแสงสีมันไม่น่าจะใช่นวดแผนโบราณ
นั่นนี่คุณผู้ชมค่ะโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ลงพื้นที่กันไปหมดเลยนะคะตำรวจสภเมืองตราดก็ไปพมก็ไปค่ะ
ตรวจสอบเป็นร้านคาราโอเกะและเป็นร้านนวดแผนโบราณที่นี่ค่ะ
อยู่ที่เขตอำเภอเมืองด้วยนะคือได้รับแจ้งมาว่าที่นี่เนี่ยนักจะมีการแฝงค้าประเวณีหญิงสาวอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ครับ แล้วก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีการปลอมตัวเป็นสายลับ เข้าไปติดต่อขอใช้บริการหญิงสาว
แต่ร้านเนี่ยก็นำหญิงสาวมาเสนอขายบริการจริงๆมาในรูปแบบเหมือนพนักงานนั่งดริ้งและชักชวนให้ลูกค้าซื้อบริการค่ะ
ค่าบริการเนี่ยครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาททีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบหกปีเอง
น้องเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าถูกลูกสาวของเจ้าของร้านอายุสิบห้าชักชวนมาทำงานให้มาขายบริการแบบนี้ค่ะ
โดยแต่ละครั้งเนี่ยร้านจะมีการหักส่วนแบ่งเป็นจำนวนเงิน สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่ามีการไปตรวจสอบมานะคะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
เจ้าของร้านตัวจริงของร้านคาราโอเกะและนวดแผนโบราณนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด
ตอนนี้เตรียมออกหมายจับค่ะ
คือจริงๆตัวแม่เราเองมีการนำเสนอเด็ก ใช่ครับแม่เราก็มีการนำเสนอเด็ก

มีทั้งผู้ใหญ่ก็มีมีทั้งเป็นน้องตัวเองก็มีก็มีการสัมภาษณ์ก็เป็นคนไทย
อ่านี่แหละค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วมาเปิดสถานบริการบังหน้าค้าประเวณีแบบนี้มันผิดแน่นอนละค่ะ
ก็จะต้องมีการเร่งดำเนินคดีทางกฎหมายอาจจะมีการออกหมายเรียกมาก่อน
เพื่อมาพูดคุยกันนะคะว่ายังไงกันแน่